ไปหาอะไรอร่อยหน้าตาดีทานดีกว่าคุณผู้ชม
ปกติคุณเคยทานลูกชุบกันใช่ไหม

ก็ก้อนกลมเป็นผลไม้เป็นลูกนู่นลูกนี่ลูกนั่น
ลูกชุบก็จะเป็นผลไม้เป็นมะเขือบ้างเป็นผัก
ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่เคยเห็นแม่ชุบเลยอะค่ะ
อาจจะต้องให้คุณไปช่วยทำ

งั้นก็คงมีพ่อชุบยายชุบ ลูกหลานชุบกันแล้วมั้งงานนี้

ค่ะ แม่แม่แม่จ๋าพ่อจ๋า
ไปดูลูกชุบกันดีกว่าว่าลูกชุบที่ว่าเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไง
อย่างที่บอกว่าคือลูกชุบที่นี่เขาจะมีหน้าตาที่มันแปลกนิดนึง
แต่ทานได้แน่นอนอร่อยเหมือนเดิมแน่นอน
ไปกันที่ร้านนี้นะคะร้านลูกชุบนพรัชนะคะ
อยู่ที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทอง

แม่มันคือลูกชุบทั้งหมดเลยนะคุณ ใช่ทั้งหมดนี้คือลูกชุบนะคะ จริงดิ
ร้านนี้เขารังสรรค์ไอเดียเก๋มากเลยเป็นงานฝีมืองานแฮนด์เมดจากลูกชุบธรรมดาธรรมดา
กลายเป็นเซตอาหาร มีทั้งอาหารคาวหวานมีทั้งพวงมาลัยนี่คุณ
แล้วก็เป็นการส่งมอบแทนคำอวยพรในเทศกาลต่างได้ด้วย ดีเลย
อย่างปีใหม่แบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนจากลูกชุบผลไม้
เป็นลูกชุบพวงมาลัยเก๋ไหมให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกัน
และเขาก็โพสต์ขายทางออนไลน์ด้วยนะคะออเดอร์ตอนนี้โอ้โหสั่งจองกันแน่นเพียบเลย
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่เป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะหรือว่าจะเป็นรายได้หลักเลยก็ได้นะคะ
เป็นรายได้เสริมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าหลักหมื่นเลยนะต่อเดือนนะคะ
ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมคุณพี่วราพรนพรัชเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่แกกับคุณสามีเนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ
แต่ว่าเงินเดือนก็คือไม่พอกับค่าใช้จ่ายแหละเพราะว่าทำงานที่โรงพยาบาลนะ
ก็เลยหันมาทำลูกชุบขายคือเป็นเหมือนอีกหนึ่งอาชีพเสริม
ที่สร้างรายได้ให้กับเขาคือเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการทานลูกชุบอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยหันมาลองทานทำอะไรที่เราชอบดูเป็นความถนัดของเราเอง
เขาก็เลยคิดค้นศึกษาหาวิธีในการทำลูกชุบที่มันแปลกใหม่
เป็นไอเดียเก๋แบบนี้คุณแล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรไปมาจนเป็นของตัวเอง
อันนี้คือเป็นลูกชุบน้ำพริกกะปิ โอ้เห็นปลาทูด้วยค่ะคุณ
ใช่อันนี้เป็นลูกชุบนะคะที่เป็นพวงมาลัย
ใหญ่มากแล้วคุณคิดนะรายละเอียดเล็ก แต่ละดอกที่ต้องปั้นออกมา
ใส่ใจมากเลยนะคะสวยงามมากแล้วเขาก็ทำขายมาประมาณสองปีแล้วนะ
คือเขาบอกว่าไฮไลท์เนี่ยก็คือไอ้เซ็ตพวงมาลัยเนี่ยแหละคุณผู้ชมเซ็ตพวงมาลัยเนี่ยเขาจะส่งมาพร้อมกับกล่องไม้ไผ่สานแบบนี้กล่องนี้ทานไม่ได้นะคะ
มากผลิตกันแทบไม่ทันเลยเพราะว่าเราสามารถอย่างที่บอกไปให้
ผู้ญาติผู้ใหญ่ได้ มันสวยนะแล้วเห็นแล้วเนี่ยไม่กล้ากินเนาะ ใช่ แต่ว่ามันทานได้จริง
ทางออนไลน์ล่วงหน้านะคะ สองถึงสาม วันนะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่อยากจะสั่งไม่ใช่ว่าเออฉันจะเอาวันนี้
ฉันโทรวันนี้ ต้องทำค่ะคุณพี่เขาต้องปั้นด้วยมือนะคะ ให้เวลาเขานิดนึง
แล้วก็เซ็ตพวงมาลัยเนี่ยนะคะก็มีราคาตามขนาด
แตกต่างกันออกไปราคาก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะ
แล้วแต่นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะสั่งไปต้องบอกว่า
ลูกชุบร้านคุณพี่เขาไม่ใส่สารกันบูดนะแล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไปด้วย
สามารถเก็บรักษาในตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์นะคะคุณผู้ชม
อะใครสนใจอยากจะสั่งน้ำพริกปลาทูชุดนี้ไปรับประทาน
ไปเป็นของขวัญหน้าตาเก๋ไก่มาก สั่งได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
โทรไปสอบถามหรือว่าโทรไปสั่งล่วงหน้ากันได้นะคะเขาขายแต่ทางช่องทางออนไลน์เท่านั้น
เดี๋ยวนี้เขามีไอเดียในการค้าขายแบบเก๋คือเป็นอาชีพเสริมแหละ
เพราะอาชีพหลักก็ยังทำอยู่แต่อาชีพเสริมเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเราสนใจ
หรืออยากทำอะไรในสิ่งที่เราชื่นชอบแล้วเราทำมันออกมาได้ดีแล้วเราทำแบบเต็มที่